เอามาพูดถึงเรื่องของกระเป๋าของผู้ชายกันบ้าง
ที่คุณอริยาบอกว่าโอ้โหหลายท่านใช้แบบว่าใช้จนเย็นใช่ไหม
ใช้จนเย็นใช้จนยุ่ยใช้จนเปื่อย
ผู้ชายไม่ค่อยเปลี่ยนของพวกนี้นะนานเปลี่ยนทีนะครับ
แต่ว่าถ้าอันไหนสวยเท่นะก็ชอบ
ก็ยอมซื้อเพราะเดี๋ยวนี้มีกระเป๋าหนังผู้ชายเท่เยอะเลย
ผู้ชายยอมซื้อหรือว่าคุณผู้หญิงยอมซื้อให้คะเนี่ย?
ก็ต้องรอคุณผู้หญิงซื้อให้ส่วนใหญ่นะซื้อเป็นของขวัญเนี่ยนะฮะ
แต่ถ้าจะซื้อเองนะผมพาไปดูไอเดียการออกแบบกระเป๋าผู้ชายนะครับ
เพราะว่ามีความแตกต่างแล้วก็ตอบโจทย์ได้เฉพาะกลุ่มผู้ชายได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับธุรกิจ
ที่เกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มเพื่อน
อยากจะทำธุรกิจร่วมกันนะคะ
เขาไปเริ่มต้นจากการออกบูธตามงานอีเวนต์และขายของทางออนไลน์
จนทุกวันนี้ขยับขยายมีหน้าร้านเป็นของตัวเอง
ธุรกิจนี้มีเคล็ดลับความสำเร็จอย่างไร
ตามไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ
กระเป๋าหนังวัวแท้ฝีมือคนไทยหลากหลายแบบ
ทั้งกระเป๋าเอกสาร กระเป๋าใส่กล้อง กระเป๋าสตางค์
และกระเป๋าใส่โน้ตบุ๊กที่เน้นโทนสีน้ำตาลและสีดำ
รูปทรงเรียบง่ายสไตล์เรียบหรูในราคาที่สมเหตุสมผล
ตอบโจทย์สุภาพบุรุษตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึงวัยทำงาน
ที่ต้องการใช้กระเป๋าในทุกๆวันอย่างคุ้มค่า
พอเราเข้ามาเราเริ่มทำงานเนี่ย
เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะได้กระเป๋าใบหนึ่งที่คุณภาพดีแล้วก็สวย
ก็เลยเป็นที่มาว่าเออเราเนี่ย search อินเทอร์เน็ต
แล้วก็เจอที่ชอบแต่ว่าราคามันสูง
ก็เลยเป็นความคิดแรกเริ่มว่า
ทำไมเราไม่มีคนที่ทำสินค้าประมาณนี้ในราคาที่คนที่เพิ่งจบใหม่เนี่ย

ผู้ชายมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่า
เวลาเขาชอบแบรนด์ไหนไปแล้วเนี่ย

หลังจากที่โอเคใบนี้เจ๊งปุ๊บอะซื้อใบใบเก่า

นำเข้ามาจากสหรัฐและโซนยุโรป

และตัดเย็บอย่างพิธีพิถันด้วยฝีมือคนไทย

ครองใจลูกค้ามากว่า สาม ปีค่ะ
โดยกำลังการผลิตอยู่ที่ หนึ่งพัน ใบต่อเดือน

ตั้งแต่เรื่องของหนังที่เราเลือกใช้ครับ

ใช้คำว่าแทบไม่มีใครใช้ดีกว่าครับ

มีอะไรที่มันเป็นเป็นหนังที่คนเห็นแล้วส่วนใหญ่คนจะชอบมาก
หน้าร้านบนสื่อออนไลน์อย่างเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก และอินสตาแกรม
เป็นช่องทางหลักในการจำหน่ายสินค้า
และด้วยความที่ลูกค้าอยากเห็นสินค้าจริงก่อนซื้อ
ทำให้ตัดสินใจลงทุนเปิดหน้าร้าน ปัจจุบันมีทั้งหมด สี่ สาขาค่ะ

ก็เริ่มเกิดคำถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ฉันจะจ่ายเงินเพื่อออกบูธทำไม
ในเมื่อลูกค้าสุดท้ายแล้วก็เป็นลูกค้าที่มาจากออนไลน์
ก็เลยมีแนวคิดว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเปิดเป็นหน้าร้านเลยจะคุ้มกว่าไหม
พอเราเริ่มเห็นตัวเลขปุ๊บเราก็จะตัดสินใจได้ว่า
โอเคการเปิดเป็นหน้าร้านเนี่ยคุ้มกว่าจริงๆ
หมายต่อจากนี้วางแผนว่าจะขยายตลาดไปต่างประเทศ
โดยเฉพาะประเทศสิงคโปร์และฮ่องกง
แต่มีความกังวลว่าดีไซน์ของกระเป๋าที่มีอยู่
ออกแบบมาสำหรับลูกค้าคนไทยร้อยละเก้าสิบ
แต่ไม่มั่นใจว่าจะตอบโจทย์ลูกค้าทั่วโลกหรือไม่
มีคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ
แต่สิ่งที่จะชี้ขาดแบรนด์ในตลาดต่างประเทศ
หรือว่าตลาดที่กว้างกว่านี้ได้เนี่ย
คือเรื่องของ positioning ในแง่ของแฟชั่น
หรือว่าการดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
เป็นมากกว่าแค่กระเป๋าหนังผู้ชายที่ทนและถูก
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยคือเรื่องของที่ว่าการไปตลาดต่างประเทศเนี่ย
ถ้าเราจับตลาดแมสที่กว้างเกินไปหรือว่าตลาดผู้ชายทั้งหมด
อาจจะเป็นไปได้ว่าเราลองดูอย่างแบรนด์ที่เป็นว่าแบรนด์ใหม่
ที่มาท้าชนกับแบรนด์เจ้าถิ่นอยู่แล้ว
ส่วนมากเขาจะเริ่มจากตลาดนิชหรือตลาดเฉพาะก่อน
โดยให้ความสำคัญกับเรื่องคุณภาพเป็นอันดับแรก
เพราะมองว่าถ้าสินค้าดีจะขายได้ด้วยตัวของมันเอง